คุณผู้ชมครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนไปรู้จักนโยบายของอินโดนีเซียครับ
เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจของอาเซียน
ล่าสุดเขามีการวางนโยบายเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมอย่างไร
และนักลงทุนไทยอุตสาหกรรมไหนเป็นดาวรุ่งลู่ทางเป็นอย่างไร

ตอนนี้คุณนิทพงศ์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมยุทธพงศ์ครับ คุณยุทธพงศ์ครับ
จากการที่ประธานาธิบดีโจโควิโดโดเข้าไปบริหารประเทศ
ในปีหน้าเขามีการวางนโยบายอย่างไรบ้างอุตสาหกรรมไหนน่าสนใจ

ถ้าเราพูดถึงอุตสาหกรรม ที่ ตามนโยบายของเจ้าวีเนี่ย
ทั้งสามอุตสาหกรรมนี้เป็นโอกาสของนักลงทุนไทยได้บ้างหรือไม่
ก็น่าจะมีโอกาสนะครับเพราะว่า เท่าที่เรามีลูกค้าอยู่
นะครับนะครับแล้วเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเรื่องของตัว
ตอนนี้ภาพรวมของเศรษฐกิจของอินโดนีเซีย
เป็นอย่างไรบ้างยังคงเติบโตดีหรือไม่
รวมทั้งตอนนี้เนี่ยการที่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นว่า

ผมว่าทรัมป์ที่เข้ามาเนี่ย

ทางโจโกวีเองเนี่ยท่านก็
คิดว่าท่านจะเข้าร่วม
แต่ทีนี้พอทรัมป์เข้ามาเนี่ยก็เห็นบอกว่าจะโฮเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งซึ่
นะครับเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยก็เข้ามาทำธุรกิจในอินโดนีเซีย แล้วก็มีความสัมพันธ์กับทาง
รัฐบาลทางรัฐสภาของของอินโดนีเซียเนี่ยมานานแล้ว
สรุปง่ายๆสั้นๆครับคุณนิตพงศ์ตอนนี้อินโดนีเซียเป็นโอกาสทองของนักลงทุนไทยอยู่ใช่หรือไม่ครับ
ตัวนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมว่านักธุรกิจไทยเนี่ยเล็งเห็นตัวนี้แล้ว
ซึ่งแบงก์กรุงเทพเองก็พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณขอบพระคุณมากนะครับคุณยุทธพงศ์ครับ

ครับว่าอินโดนีเซียยังคงเป็นประเทศน่าลงทุนของนักลงทุนไทยอยู่ครับ